สวัสดีครับ เล่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ถึงความภูมิใจของคนไทยแล้วก็ในฐานะที่พวกเรานั้นติดตามเชียร์มาตลอด
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผลงานไปพูดตรงนี้ต่อนะครับ
ผลงานในปีนี้นะครับถือว่าเป็นผลงานที่เราออกสตาร์ท
ได้อย่างดูดีในเกมแรก เกมแรกเป็นทางการนะครับ ถูกต้องครับ
เสมอกับยอดทีมของเอเชียซึ่งหลายคนบอกว่าอีรักษ์ชุดนี้
ตกลงไปกว่าช่วงก่อนมากมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
การสร้างทีมของเขาต้องใช้ระยะเวลาแต่อย่าลืมครับ
นักเตะของเขาไปเล่นในลีกของยุโรปหลายต่อหลายคนนะ
แต่จริงพอเปรียบเทียบกันในเกมแรกที่เจอกับไทย
ที่ประเทศไทยที่เสมอกันสองสองในครั้งนั้นเนี่ย
พอมาดูในเกมนี้ไทยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
แต่น่าเสียดายอย่างที่บอกเกือบชนะแล้ว
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับไปโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกม
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์
กับเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันเลยครับ

สนามจุแฟนบอลได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย คนนะครับ ครับ
โอ้เปิดมาแล้วก็ไทยได้ประตูเลยครับ
จังหวะนี้ครับ จ่ายเย็น จากจังหวะเตะมุมครับ
มงคลทศกรัยมงลูกนี้เข้าไปนะครับ

สิบหก อิรักมาตามตีเสมอได้นะครับ
อารีอนันต์ครับลูกนี้เหมือนจะไปสอกใส่ทิสตองโด
แต่ไม่ฟาวสุดท้ายครับยิงไปติดมือ

แล้วก็เป็นเมดี้คาเมลครับ

ตัวสำรองด้วยนะครับที่ส่งลงมาแล้วสำเร็จผลนะครับ
แต่ว่าไทยอาศัยเวลาไม่มากนะครับ

คนขึ้นไปก็น้อยสี่คนขึ้นไปได้ประตูครับ
ขึ้นนำ สองหนึ่ง จากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ

นาที แปดสิบหก นะครับก็คิดว่าจะชนะแล้วนะครับ
เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่นาทีแต่พอทดเวลาห้านาทีครับเป็นปัญหาเลยครับ
ลูกนี้ไปปล่อยให้บอลตกนะครับทริสตองโด
แล้วสุดท้ายเนี่ยพยายามมาตามแก้
เพราะว่าไปโดนกรวิทย์ที่พยายามจะสกัดออก
แต่สุดท้ายบอลมันเข้าประตูตัวเองไปครับ
ความแน่นอนของอาเลียสนันยังช่วยทีมได้เสมอนะครับ

อีกหนึ่งคู่เวียดนามนั้นพลิกกลับมาชนะไต้หวันได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
พอเป็นแบบนี้ไทยก็เลยเข้ารอบนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มครับ
สวยงามมากนะครับคือเสมอได้แชมป์กลุ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
เรายังสบายใจในเรื่องของผลการแข่งขันในรอบนี้เพราะว่าเราเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครในการเล่นรอบคัดเลือกนะครับ
ก็เดินเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแบบหล่อๆเลยนะครับ
ส่วนอีรักษ์นะครับมีเพิ่มเป็น เก้า คะแนนต้องไปวัดกับเวียดนามที่มี เจ็ด คะแนนนะครับ
ในเกมสุดท้ายซึ่งจะเจอกันเองครับ
สถานการณ์ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอีรักษ์ชนะมี สิบสอง แต้มนะครับเป็นรองแชมป์กลุ่ม
ที่เวียดนามเนี่ยชนะไปมีสิบคะแนนเนี่ยก็ไปลุ้นอะไรในการเป็นอันดับสองดีสุดไม่ได้
แต่เวียดนามมีสิบสองขอไปนะครับอีรักมีสิบสองแต้มเนี่ยก็ยังลุ้นเหนื่อยนะครับ
เพราะว่าจากการเช็คล่าสุดเนี่ยติดอยู่นะครับอยู่อันดับห้าในสี่ทีมนะครับ
นั้นก็ดูแล้วเนี่ย โอกาสของอีรักษ์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ
ในการเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับพวกเขาครับ
ก็แฟนบอลอีรักแน่นอนล่ะพวกเขาก็ผิดหวังเพราะว่าถ้าหากชนะไทยไม่ได้เนี่ย
ในการเข้าสู่รอบต่อไปของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าริบหรี่ลงไปเยอะเลยทีเดียว